เกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
พูดมาขนาดนี้ถ้าร้องตามได้

จะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะแฟนเพลงยุค เก้าสิบ เตรียมความพร้อมให้ดี

พูดชื่อไปนะคะกลัวน้ำลายมันแห้ง

เออแดนบีมอะไรอย่างนี้ก็มาคุณผู้ชมเยอะมากจริง
ซึ่งนอกจากแดนบีมจะมาฝากคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบสอง ปีที่จัดขึ้นวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะคะ ค่ะ
ให้เหล่าแฟนคลับนะเตรียมกดบัตรกันแล้ว
ยังมา confirm ว่าความฟิตนะถึงแม้จะมีลูกคนสี่คนคุณผู้ชม
แต่ว่านะนี่แล้วก็เพิ่งจะแต่งงานไปแต่ก็ยังฟิตจัดนะจ๊ะ
พี่แดนก็เพิ่งแต่งงานเนาะแต่สองคนบอกเลยว่าฟิตจัดนะคะ
แล้วก็เรื่องจะมีเบบีมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันค่ะ
เต้นได้เต้นได้เต้นได้ รู้สึกว่าเหมือนแดนมีอะไรอยากจะพูดนะ ไม่มีไม่มีเต้นได้เราไหวเราไหว พูดพูดเลย

เพราะว่าตั้งใจ ขออีกก็ได้ขออีกก็ได้ขออีกก็ได้ขออีกก็ได้

มาสามเดือนแล้ว มันต้องมีซีนต้องจำทุกคอนเสิร์ตนะ พยายาม

ดราม่าบ่อยมากนะคะคำพูดในไลฟ์ค่ะ
หลังจากมีชาวเน็ตคอมเมนต์นะคะมีเขา

เรื่องไม่ค่อยแบบเห็นอุ้มน้องลูกสาวคนนึง

เพราะลูกสาวอาจจะไม่น่ารักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ผู้ที่ตอบกลับไปอาจจะดูไม่น่ารักสักเท่าไหร่ค่ะ

ซึ่งก็เข้าใจว่ายุคนี้คนดราม่ากันเยอะมากค่ะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเขารุนแรงอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมก็แค่อยากให้เข้าใจอะไรอย่างนี้ครับว่า

จริงแล้วผมว่าในยุคนี้นะ

เราก็อยู่กับลูกทุกวันตลอดเวลาอยู่แล้ว

ไม่รู้สิเราแชร์ความรักให้ลูกเท่ากันอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่เคยคิดอะไรเรื่องพวกนี้เลย
คุณผู้ชมต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้รวบรวมศิลปินมากมาย

พี่ดงพี่ดังแล้วแต่ละคนหน้าตาดีนะ